ก่อนเลยเรื่องนี้ที่กระทรวงสาธารณสุขได้หารือ
ถึงหลักเกณฑ์ที่จะมีการปล่อยตัวผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จากโรงพยาบาล
เพราะตอนนี้เราพบหลายเคสแล้วที่ เหมือนกับยังไม่หายดี ค่ะ
แต่ว่าโรงพยาบาลปล่อยตัวมาเพื่อให้มากักตัวดูแลตัวเองที่บ้าน
เพราะว่ามันอาจจะมีการนำเชื้อไปแพร่ให้กับคนใกล้ชิด
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้นจากสองวันที่ผ่านมานะคะ
รวมถึงมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพรวมเป็นเจ็ดศพแล้วค่ะ
โดยตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้นะคะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ราย
ในจำนวนนี้เกินครึ่งค่ะคือมีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยรายก่อนหน้านี้
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้ เจ็ดสิบ ราย
กลุ่มที่สองนะคะจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่ สี่สิบสาม ราย
แยกเป็นเพิ่งเดินทางกลับจากต่างประเทศและเป็นชาวต่างชาติ
ทำงานในสถานที่แออัดเป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
กลุ่มที่สามก็คือกำลังรอสอบแหล่งติดเชื้อจำนวน สามสิบ ราย
กลุ่มนี้ได้รับผลแล็บว่าพบเชื้อแล้ว
แต่ต้องรอการสอบสวนโรคเพิ่มเติมนะคะว่าติดมาจากแหล่งไหน
นอกจากนี้ก็มีผู้ป่วยที่กลับบ้านได้เพิ่มอีก สิบเอ็ด คน
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งศพเป็นชายชาวนนทบุรีอายุหกสิบแปดปี
มีประวัติเชื่อมโยงกับสนามมวยค่ะ จนถึงขณะนี้ก็เลยทำให้ยอดผู้ป่วยสะสม
อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ราย เสียชีวิตแล้ว เจ็ด ศพนะคะ
รักษาหายแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย และอยู่ระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ รายค่ะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เริ่มเบนเข็มพุ่งขึ้นจากช่วงสองวันที่ผ่านมานี้นะคะ
นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบคอธิบายค่ะ
บอกว่ายังคงเป็นผลสืบเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของผู้ป่วยกลุ่มเดิมก็คือสนามมวยและสถานบันเทิง
รวมไปถึงการที่มีการเคลื่อนย้ายออกต่างจังหวัดก่อนที่จะมีพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินออกมา
เพราะฉะนั้นทางการต้องออกมาตรการขอร้องผู้สูงอายุและเด็กนะคะ ไม่ให้ออกจากบ้านและรักษาระยะห่างให้มากที่สุดด้วยค่ะ
ฟังเสียงของโฆษกสบคหน่อยค่ะ
เรื่อยๆเราใช้ตัวเลขสถานการณ์เป็นตัวที่จะกำหนดมาตรการต่างๆ
เกิดขึ้น แล้วทุกคนให้ความร่วมมือนะครับ มันจะส่งผล
หลังจากที่เราประกาศไปเจ็ดวัน ต้องร่วมมือกันอย่างเต็มที่นะครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเจ็ดวันไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ
แต่ตัวเลขก็ยังเป็นตัวเลขเก่าที่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรฮะ
ตัวที่การมีการติดเชื้อเนี่ยก่อนการประกาศพรกฉุกเฉิน

เนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ด วันนี้ร่วมมือกันนะคะ ว่าจะดึงตัวเลขลงมาได้หรือเปล่านะคะ
ส่วนด้านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าวันนี้จะมีการประชุมอีกครั้ง
ถึงหลักเกณฑ์การปล่อยตัวผู้ที่รักษาหาย แต่ปรากฏว่ายังสามารถนำเชื้อเนี่ย
แพร่ต่อให้กับคนที่บ้านได้อีก ทั้งๆที่จริงๆแล้วเคสแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นค่ะ
จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ภาครัฐต้องหาที่พักสำรอง
สำหรับคนที่อาการเล็กน้อยหรือยังไม่หายขาด
ที่จะต้องนำไปดูแลต่ออีกสักระยะก่อนนะคะจะได้ไม่ไปแพร่เชื้อต่อ
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็เดินทางมาร่วมหารือกลุ่มย่อย
รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองค่ะ
พร้อมกันนี้ก็ได้ตรวจเยี่ยมศูนย์โควิด สิบเก้า ที่ตึกสันติไมตรีหลังนอก
ก่อนเดินทางกลับนะคะ ผู้สื่อข่าวก็สอบถามว่าจะออกมาตรการที่เข้มข้นมากกว่านี้หรือเปล่า
หลังจากที่ตัวเลขติดเชื้อก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่
ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่ายังไม่มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมนะคะ
แต่ขอให้ประชาชนห้ามใจตัวเองให้ได้
อย่าเคลื่อนย้ายถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนนะคะ ค่ะ
แค่เราอยู่บ้านเฉยนี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยชาติได้แล้ว
แล้วก็ไม่ไปรับเชื้อหรือว่าแพร่เชื้อด้วยนะคะ